แปดนาฬิกาสิบห้านาที
ล่าเสียแป้งอย่าเบิร์นอย่าเมินอย่าอย่าเมินหน้าหนี
อย่าเมินน่านีไม่เอานะ

ตอนไปซื้อเย็นตะโฟนะก็คุยกับแม่ค้า
แม่ค้าบอกโอ้ไม่อยู่แล้ว อ่า

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

นักโทษแป้งหนีข้ามแดน

ถ้าตำรวจทำแบบนี้ตำรวจเชื่อว่ายังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
เพราะว่าไปเอาผู้เชี่ยวชาญมา
ไปเอากำลังที่มีความเชี่ยวชาญในการเดินป่า
เสริมขึ้นไปเสริมขึ้นไปเสริมขึ้นไป

นี่ครับนี่คืออ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงครับ
ตรงนี้แหละเขาตั้งเป็นศูนย์ประชาการไล่ล่าเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์เมื่อวานนี้
มีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันนะครับ

ที่มีความเชี่ยวชาญในการเดินป่า

เทือกเขาบรรทัศน์ไล่ล่าเสียแป้งครับคุณผู้ชม

ถ้าเราตั้งสมมุติฐานว่าถ้าเสียแป้งหนี

ไปคุยกับผู้รู้ไปคุยกับคนที่ชำนาญเส้นทาง
ไปคุยกับคนที่รู้ภูมิประเทศสรุปได้สามเส้นทางน้ำแข็ง
เส้นทางแรกครับ เสียแป้งอาจจะหนีออกนอกประเทศไปเมียนมา
โดยจากจุดปะทะที่ยิงกันในบ้านตระน่ะนะครับ
น่าจะใช้เส้นทางจังหวัดตรังลัดเลาะลัดเลาะลัดเลาะไประนอง
เพราะว่าระนองเนี่ยติดกับเมียนมาใครก็รู้ใช่ไหม
เส้นทางที่สองอะ เส้นทางที่สองเสียแป้งนะครับอาจจะหนีอาจจะอาจจะหนีไปมาเล
มาเลเซีย โดยจากจุดปะทะไปทางไหนอะ
จากบ้านตระเดินลัดเลาะลัดเลาะลัดเลาะไปถึงอำเภอละงูจังหวัดสตูล
จากนั้นก็คงจะนั่งเรือข้ามฟากไปเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียครับ
เส้นทางที่สองเนี่ยดอกจันไว้นะ คือเขาบอกว่ามันมีแนวทางเป็นไปได้ถ้าเกิดจะไปประเทศอื่นนะ
เป็นไปได้มากที่สุดกว่าอันอื่นอีกอะ เออ อ่าอ่า

เส้นทางที่สามเสียแป้งอาจจะหนีออกนอกประเทศไปอินโดนีเซีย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
เดินเท้าผ่านเขาหัวช้าง หมู่บ้านโละหลานะฮะไปยังอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีบ้านเพื่อนเสียแป้งอยู่นะครับเขาบอกรู้ชื่อด้วยชื่อฉุยท่าชะมวงนะทีมข่าวนะครับไปสำรวจ ไปสำรวจบริเวณดังกล่าวเป็นป่าติดกับอ่างเก็บน้ำป่าบอนจังหวัดพัทลุงฮะซึ่งจุดนี้คาดว่า
เพื่อนใช่ไหมแล้วระยะเวลาถ้าเดินกันจริงอ่ะถ้าเดินกันชำนาญชำนาญหน่อยเขาบอกวันหนึ่งก็ถึงแล้วเราไปถามชาวบ้านไปถามชาวบ้านในพื้นที่หลายคนก็บอกว่าเส้นทางเนี่ยหากไม่มีความชำนาญก็เป็นเรื่องที่ยากนะที่เสียแป้งจะเดินมาที่นี่เพราะมันไกลแต่ถ้ามีความชำนาญเนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะเดินมาที่นี่แล้วมันเด
มีการทำทางนะครับทำทางเดินเอาไว้แล้วนะครับตั้งนานแล้วด้วยนี่คืออะสองประเด็นคือหนึ่งนะครับเสริมกำลังตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญใน การเดินป่าจากจังหวัดจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มาช่วยงานที่นี่ สองมีการคาดการณ์เส้นทางหนีซึ่งตอนนี้ท่านหนีไอืมอืมม่รู้หนีไปถึงไหนแล้วครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดหนีนะมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่ลงจากเทือกเขาบรรทัดไปแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็น อืม

หรือจะยังไง เรื่องนี้ค่ะไปถามพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้ช่วยผบตรเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้ง
เพราะว่าช่วงที่ปะทะแรกตำรวจยังไม่ได้วางกำลังปิดล้อมไง
มันก็อาจจะเป็นช่วงนี้ที่อาศัยจังหวะหลบหนี
แต่ถ้าเกิดว่าดูจากการแต่งกายของเสียแป้งแล้วจำ
รายงานข่าวมาว่าเสือก็ไม่ได้ใส่

คือถ้าเสียแป้งลงจากเทือกเขาบรรทัศน์ได้จริงต้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วที่ผ่านมายังไม่มีเลยนะชาวบ้านคนไหนที่ไปบอก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่วันนี้เนี่ยแป้งอะมาขอความช่วยเหลือฉันเขาได้รับบาดเจ็บฉันช่วยเหลือเขานะผู้ใหญ่
ยังไม่มีใครไปรายงานให้ผู้ใหญ่ทราบ
ถ้าเกิดเสียแป้งหนีลงมาจากเขาได้เนี่ยต้องผ่านด่านตรวจของตำรวจที่ตั้งอยู่ตรงแนวเทือกเขาบรรทัดนะคะ
จุดตรวจบ้าน หาดเลาจุดตรวจแยกน้ำตกไพรสวรรค์อำเภอย่านตาขาวที่ตรัง
จุดตรวจสะพานยายคุ้มอำเภอย่านตาขาว
แล้วก็จุดตรวจหน้าด่านกักกันสัตว์อำเภอนายง

เขาวางกำลังจุดตรวจจุดสกัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
ดังนั้นมันไม่ได้ง่ายนะที่จะเล็ดรอดสายตาเจ้าหน้าที่ไปได้
แต่จากการข่าวเนี่ยเชื่อได้ว่า
ตัวนักโทษแป้งหรือเสียแป้งเนี่ยเขายังอยู่บนเขาด้านบน
เลยทำให้เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังอยู่
แต่เดี๋ยวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนในการไล่ล่าหาตัวเสียแป้ง
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ช่วยผบตร.
ท่านก็จะไปปรึกษากับผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ถึงแผนปฏิบัติการ
เพราะว่าที่ผ่านมาเอาตรงชุดไล่ล่า
ก็ได้รับบัตรเจ็บก็มีเหน็ดเหนื่อยก็มี

เรื่องงบประมาณเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันนะ
โอ้โหต้องเสียงบประมาณประเทศชาติภาษีของพวกเราไปเท่าไหร่

หนึ่งคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการหารือแล้วก็วางแผนเรื่องการค้นหากันใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่ว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เนี่ยหลังจากนี้มันอาจจะมีข้อมูลอะไรมาทำให้แบบเอ๊ะท่านคิดท่านพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ครับ นักข่าวของเราคุณผู้ชมฮะก็ไปประจำอยู่บนเทือกเขาบรรทัดก็นานแล้วนะ ไปหลายวันละ อ่า

แซ็กเดินกับ ลองกินนู่นกินนี่ใช่ไหม คุณผู้ชมจะพาไปสำรวจ
สำรวจถ้ำอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เขาไปเจอถ้ำที่ เชื่อว่า กลุ่มคอมมิวนิสต์เคยใช้หลบซ่อนตัว ครับ
แล้วยังมีขนำบนเขาอีกกว่าสามร้อยหลังอะ
ไอ้สามร้อยหลังนี่แหละเป็นไปได้ว่าเสี่ยแป้งหรือนักโทษแป้งเนี่ยอาจจะไปอยู่แถวนั้น
คือเขาลองไปอยู่แบบสองวันหนึ่งคืนนะคุณผู้ชม
ก็มีนายพรานในพื้นที่เป็นคนนำทางขึ้นไปพรานป่าพรานป่าก็พาทีมงานไปเจอถ้ำลึกลับครับ

ซึ่งจุดนี้ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่หรือทีมข่าวชุดไหน เข้าไปสำรวจมาก่อน อ่า
พรานบอกถ้ำนี้เคยเป็นที่หลบซ่อนตัวของกลุ่มคอมมิวนิสต์
มีหน้าถ้ำเป็นเนินดินสูงประมาณสามเมตร
แล้วก็ปรับพื้นดินเป็นขั้นบันได

อ่า คุณไกด์ไปสลับกันไปกับแซคนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
ตรงหน้าถ้ำเนี่ยมีปรับพื้นดินเป็นขั้นบันไดก็เดินขึ้นไปได้ง่ายครับ
ข้างในมีหินงอกหินย้อยเต็มเลยเต็มถ้ำเลย
มีพื้นที่โถงขนาดใหญ่ด้วยแล้วก็จะเป็นโพรงๆอะคุณผู้ชมหลายโพรง

ซึ่งหากนักโทษแป้งหลบซ่อนตัวในนี้

หาตัวเจอยากแน่นอนครับพรานบอก
เพราะสามารถจะปีนไปหลบอยู่ตามโพรงต่างๆได้

หลังสำรวจถ้ำแล้วครับนายพรานก็พาไกด์แล้วก็ทีมข่าวไปสำรวจขนำไปเจอขนำหนึ่งลักษณะคล้ายบ้านคนครับโอ้โหนี่มี ลองแพไปด้วยนะ นี่เจอขนำอันนี้ละ เป็นบ้านไม้ค่อนข้างใหญ่ ข้างในก็มีข้าวของเครื่องใช้มีอุปกรณ์ทำครัว ครบเลยล่ะสภาพก็สะอาดดีฮะ ครับ อืม อืมเตาแก๊สก็มี อื

มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม